สุขภาพบ้าง โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตสำหรับคนที่เป็นโรคไต ดีครับ
แล้วก็ต้องฟอกไตอาทิตย์หนึ่งสองถึงสามครั้งโอ้โหค่าใช้จ่ายเยอะ
ใช้จ่ายสูงโรคนี้เราก็ทราบกันอยู่
ถูกต้องเพื่อให้อาการดีขึ้นก็ต้องฟอกไตกันเป็นประจำ
แต่ทีนี้ค่ะ วันนี้เนี่ยรถปลดทุกข์มีเขาเรียกว่าเป็นศูนย์โรคไต
หนึ่งที่มาแนะนำกันที่นี่เนี่ยเขาเปิดให้บริการฟอกไตแบบฟรี
ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะซึ่งช่วยผู้ป่วยที่ยากไร้นั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะโดยธรรมชาติโดยปกติแล้ว
กินอาหารรสจัดนะคะ แล้วก็ไม่แปลกที่มีผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเพิ่มมากขึ้น
แต่ว่าการรักษาเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอหรือไม่ทั่วถึงนะคะ รวมไปถึงปัญหาเรื่องของการรักษาหรือค่าใช้จ่ายก็มีปัญหาด้วย
แต่วันนี้มีข่าวดีมาบอกด้วยนะคะสำหรับใครที่ป่วยเป็นโรคไต เพราะมีคลินิกเวชกรรมเฉพาะทางไตเทียมของมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรค่ะ
เปิดให้บริการวันนี้ดิฉันจึงมาที่นี่และมาพบกับประธานที่ปรึกษามูลนิธิร่มไทรนะคะ

ถึงที่นี่ก็ได้เห็นอาคารสถานที่โอโถงกว้างใหญ่ครับ

มีผู้ป่วยเดินทางมาไม่ขาดสายเลยจ
เพราะฉะนั้นค่ะอยากจะเดินไปคุยไปแล้วกัน
ก่อน ที่จะให้ท่านพาไปดูภายในนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ได้ครับครับ

ชื่อนี้แล้วเราก็คงนึกถึงเรื่องของการช่วยเหลือกู้ภัยต่าง

คือจริงๆแล้วหลักเราก็คือช่วยดูแล ความเจ็บป่วย
ในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยที่เกิดขึ้น
ทีนี้ตอนช่วงหลังเนี่ย ตอนช่วงหลังเนี่ยนะฮะ
เราก็เลยมานั่งดูว่าอะไรที่นอกเหนือจากอุบัติเหตุอุบัติภัยที่เกิดขึ้นเนี่ย
เราจะมีการช่วยเหลืออะไรที่มากกว่านั้นได้หรือเปล่า ค่ะ
ก็เลยมาดูกันครับบอกว่าสิ่งหนึ่งซึ่งขณะนี้เนี่ย
เป็นการวิตกกังวลของผู้ป่วย
ซึ่งตอนนี้เรามีสิทธิในเรื่องของประกันสุขภาพ
ประกันสังคม แล้วก็สิทธิอื่นๆ
แต่สถานที่หรือการรักษาพยาบาล
ถึงแม้ว่าจะมีสิทธิ์หลักประกันต่างๆ
แต่สถานที่ให้บริการไม่ทั่วถึงหรือไม่เพียงพอ
ก็มาดูกันนะฮะเรื่องไตเป็นเรื่องสำคัญ
เพราะคนที่ป่วยเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีการรักษาพยาบาลที่ดี
แต่ถ้าไม่มีอุปกรณ์พร้อมทั้ง คุณหมอที่มีคุณภาพ
เข้ามาช่วยดูแลในการฟอกเลือดเนี่ยก็เป็นเรื่องยากลำบากนะฮะ
ในในขณะที่เรามองอยู่เนี่ย
มีคนที่ป่วยเป็นไตเป็นจำนวนมาก
ถึงประมาณปีประมาณ ห้า ล้านคน
ในจำนวน ห้า ล้านคนเนี่ยที่ต้องการฟอกเลือดฟอกอะไรเนี่ยนะครับ
ฟอกเลือดฟอกไตเพราะว่าไตไม่สามารถทำงานได้
ต้องอาศัยเครื่องช่วยฟอกไตเนี่ย
มีอยู่จำนวนเกือบล้านคนปัจจุบันนี้ทั่วประเทศ
ดังนั้นเนี่ย อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ
ที่จะมาทำในเรื่องของการดูแลให้กับผู้ป่วย

ถึงมีเนี่ย ก็ อยู่ในส่วนของภาคเอกชน

ในส่วนของประกันสุขภาพประกันสังคม

แล้วก็มีราคาซึ่งสูงนะครับ

แล้วก็สามารถที่จะหาทีมหมอทีมพยาบาล

ช่วยเหลือในการฟอกไตขึ้นมาได้ ก็เป็นที่มาที่ไปนะครับ
ท่านช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าคืออะไรบ้างทำงานอย่างไร
มีระบบการวางแปลนตรงนี้ยังไงบ้างคะ
คือก่อนที่จะมา เป็น คลินิกนะครับเวชกรรมไตเทียมเนี่ย ค่ะ
เราจะต้องศึกษาก่อน เราไปดูจากโรงพยาบาลต่างๆ
และได้รับคำแนะนำที่ดีจากทางโรงพยาบาลโดยเฉพาะโรงพยาบาลนพรัตน์นะครับ
ว่าการวางผังแปลนต่างๆแล้วก็มาดูการออกแบบ
ซึ่งที่นี่จะมีอาคารเป็นสองชั้น ค่ะ
ชั้นบนเนี่ยเราก็เตรียมลิฟต์ไว้สำหรับผู้ป่วยที่เป็นไตส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะฮะก็เตรียมไว้
ส่วนเรื่องเครื่องต่างๆเนี่ยเราก็ใช้เครื่องที่ทันสมัยนะฮะ
เป็นเครื่องจาก เยอรมันที่สั่งเข้ามา
แล้วก็มีอายุการใช้งานเนี่ย ประมาณสักห้าปี
ก็คงจะต้อง สับเปลี่ยนออกไป
เนื่องจากว่า อายุการใช้งานของเครื่องแต่ละตัวเนี่ย
มันใช้ได้จริงแต่อาจจะไม่รองรับช่วงเวลาที่ยาวนาน
เพราะว่าเราฟอกเนี่ยหนึ่งเครื่องใช้ ใช้ ถึงสามรอบ
ทั้ง วัน ค่ะ นะ รอบละสี่ชั่วโมงนะฮะ เราหยุดเฉพาะวันอาทิตย์
เครื่องเหล่านี้เป็นอุปกรณ์ซึ่งจะต้องสามารถที่จะให้บริการได้เต็มที่
ไม่ใช่บ่อฟอกฟอกอยู่เครื่องเกิดปัญหาเนี่ย

เชิญเลยครับเชิญ ค่ะ ที่มาใช้บริการที่นี่

ก็ประมาณปีนึงได้ค่ะ
มาปีนึงแล้วบ่อยแค่ไหน

ก็ที่นี่ให้บริการ
ที่ว่ารับรองบัตรประกันสังคม

แก้ค่าเจาะเลือด
อย่างเงี้ยเจาะเลือดนิดหน่อยครับ
ส่วนสำคัญของการให้บริการที่นี่คืออะไรคะ?
คือเราเน้นในเรื่องของการดูแล

แล้วก็นอกเหนือจากการให้บริการเรื่องฟอกเลือดฟอกไต
แล้วเราก็ยังมีการการให้ความรู้
ปีหนึ่งเนี่ยเราจะให้ความรู้สองรอบนะฮะ
อย่างวันที่หกมีนาเราเพิ่งให้ความรู้

การดูแลสุขภาพโภชนาการทุกอย่าง
ซึ่งโดยปกติผู้ป่วยทุกคนเนี่ย
ก็จะได้รับการดูแลจากทีมแพทย์ทีมพยาบาลที่นี่อยู่แล้ว
แต่เราก็จะมีการนัดนะครับ
นัดเหมือนกับว่าให้มาเจอกันสัก ปีนึงสักสองครั้ง
ว่าใครมีคำถามมีปัญหาอะไรจะได้จะได้คุยกัน
ค่ะ ถือว่าเป็นที่ที่จะช่วยดูแล
ให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องของไต

แล้วก็เป็นการบริการจากมูลนิธิ

ใครที่ต้องการจะขอรับบริการ

ก็สามารถเข้ามานะฮะ
หรือของมูลที่คนรักเมืองมินก็ได้
แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์มีสารที่ติดต่อ
สามารถ ติดต่อทางโทรศัพท์
หรือเข้ามาดูพื้นที่ก็ได้ครับ

การสนับสนุนของมูลนิธิ
ซึ่งไม่แสวงหาผลกำไรนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลินิกเวชกรรม
เฉพาะทางที่ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไต

จากการที่ได้มาชมวันนี้ไม่น้อยทีเดียวนะคะ
ขอบคุณประธานที่ปรึกษามูลนิธิกู้ภัยร่มไซค่ะ